คุณผู้ชมคะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมขับรถมาแล้วมีมอเตอร์ไซค์ประมาณสักสิบคัน
ถือมีดดาบยาวหนึ่งเมตร ไล่ฟันไล่ปลาระเบิดใส่ อืม โอ้โห
รู้สึกยังไง แล้วถ้าเกิดว่ามันจวนตัวแล้วจริง กลัวสิฮะ
คุณผู้ชมเลยตัดสินใจหักรถของเราเนี่ยพุ่งชนกลุ่มมอเตอร์ไซค์นั้นจนมีคนได้รับบาดเจ็บ
แบบนี้เราผิดไหม ชนไปเลยค่ะผิดไม่ผิดไม่รู้ ชนไปเลยเหรอ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วกลางเมืองนครพนมนะคะ
คนตกกับชะดู
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนึงจะเห็นว่ากระบะคันนี้ขับไปด้วยความเร็วนะคะ
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันค่ะ
ก่อนที่จะมีเสียงเบิ้ลเครื่องดังขึ้นหลายครั้งอืม
แล้วก็จะมีเสียงรถชนเกิดขึ้น ครับ
เป็นเสียงรถกระบะที่พุ่งชนมอเตอร์ไซค์และพุ่งไปชนกับรั้วของชาวบ้านที่เป็นรั้วบ้านจนได้รับความเสียหายนะคะ
นี่ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุนะคะเดี๋ยวลองดูกล้องวงจรปิดก่อน
นี่เป็นบ้านของชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเขาก็เลยเดินออกมาดูหน้าบ้านกัน
ใช่ค่ะสภาพที่เห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะกระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนสทห้าสองสองสี่สะแก้ว
นี่คันนี้ นี่หน้ารถพังยับเลยนะคะเพราะว่าไปพุ่งชนประตูรั้วเหล็กชาวบ้านจนเสียหาย
เสียบเข้าไปแบบนี้เลย จากพุ่งชนจักรยานยนต์นี่พุ่งมาต่อรั้วบ้านชาวบ้านอีก
ต้องแต่เห็นทางล้อขวาไหมคะมันมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ใช่ไหมนี่ล้อหลังบิดเลยนะคะ
คนขี่และคนซ้อนเป็นวัยรุ่นค่ะขาหักทั้งคู่ถลอกตามร่างกายทั้งคู่
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครพนมไปแล้ว ในที่เกิดเหตุมีมีดดาบ
เขาบอกว่ามีทั้งมีดดาบสมุไรและสปาต้ายาวประมาณเมตรหนึ่งนี่ค่ะโอ้โห มีดดาย่าเอ้เขาดาย่ากันเวลานี้เหรอคะ
นี่คือฝั่งของจักรยานยนต์ที่ ฝั่งของมอเตอร์ไซค์ที่มากันสิบคนน่ะ
ที่ไล่กระบะมา โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมันยาวขนาดนั้นดาบเหรอคะ ใช่
ตายแล้ว เนี่ย ไปขี่ไล่เขาเอาไอ้พวกนี้ไปฟันเขาแล้วก็คว้างระเบิดปิงปองใส่เขาด้วย
เขาเลยขับชนเลย เขาก็เลยขับชนตำรวจก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
นี่คือระเบิดปิงปองนะคะอืมคนขับกระบะไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
ก็รอให้การกับเจ้าหน้าที่ในสภาพแบบตื่นตระหนกตกใจเลยนะคะ
เขาบอกว่าคนขับชื่อนายมณ์เทียนนะคนขับกระบะอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ หลานเขาเนี่ยชื่อปอนอายุ สิบเก้า ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านที่ตำบลนาราชควาย
แต่พอมาถึงตรงโค้งวิทยาเทคนิคเนี่ยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสิบกว่าคันขี่ไล่ตามรถของน้องชายแล้วเงื้อมีดดับไล่ฟัน
หลานเขาก็ตกใจก็เลยขี่หนีมาหาพี่ชายแล้วทั้งคู่ก็เลยชวนกันขึ้นกระบะ
ออกไปตามหาว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นกลุ่มไหนที่จะมารุมทำร้ายเขา
กระทั่งไปเจอแก๊งวัยรุ่นกลุ่มเดิมนี่แหละดักรออยู่สามแยกไฟแดงปากทางเข้าที่บริษัทนามูลหิน
จากนั้นแก๊งวัยรุ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์สิบกว่าคันไล่กวดกระบะ เงื้อมีดดาบมาฟัน ครับ
แล้วก็มีการโยนระเบิดปิงปองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวด้วย
ทีนี้จุดเกิดเหตุเขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงมันจวนตัวจริง เขาเลยหักรถพุ่งชนเลย
แล้วเขาก็เลยเสียหลักไปชนเข้ากับประตูรั้วของชาวบ้านแบบนี้ค่ะ
ผมไม่เห็นแล้วครับ ผมกำลังจะกลับบัดนี้เพิ่นละพากันออกมาครับบัดนี้ ครับ อ๋อ แล้วทำอะไรต่อครับ ออก อ่าตัดหน้ารถพี่ เลยบ่ ครับเพิ่นก็ดึกระเบิดผมผมก็ขี่รถเข้ามานี่เลยครับ เขาโยนระเบิดใส่ตรงแยก แต่เจ้าก็ไล่เข้ามานี่เลย ครับ ครับผมก็ขี่รถเข้ามานี่เลยครับ ประมาณกี่คนครับ
คือตำรวจก็ต้องฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก็ขี่กลับไปถึงบ้านแล้ว
แล้วขับชวนกันขึ้นกระบะขับออกมาตามหา
แต่ก็เจอกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคนเนี่ยดักรอกันอยู่นะคะ
ทีนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกยังไงเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถกระบะเบิ้ลเครื่องเสียงดังมาแต่ไกลเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หลายคันขี่ตามมาหลังจากนั้นก็โครมเลยค่ะ
กระบะเสียหลักชนรั้วบ้านจนได้รับความเสียหายนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าตอนแรกยังไม่มีใครกล้าออกมาเพราะว่ากลัวมันจะอันตราย
ช่วงสักพักหนึ่งถึงค่อยกล้าเดินออกไปดูกัน
รถคันนี้แหละเบิ้ลมาแต่พูดแล้วแล้วก็แล้วก็บกล้าออกมาเลยแหละยาน อ๋อ อ่าชน เห็นตอนชนเลยใช่ไหมครับ บ่ได้เห็นตอนชนเห็นตอนรถกับเจ้า ไหลออกมานี่ แล้วก็บ่ได้เห็นเลย ตำรวจสภเมืองนครพนม
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
เพราะต้องมีการขยายผลเอาผิดแก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุอุกอาจ
แต่ตำรวจเชื่อนะคะว่าสองฝ่ายนี้น่าจะเป็นคู่กรณีที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ก็จะต้องมีการสอบสวนข้อที่จริงอย่างละเอียดจากทั้งสองฝ่าย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายแก๊งนี้ก็น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันกับที่ก่อเหตุ
ใช้อาวุธมีดไล่ฟันวัยรุ่นบาดเจ็บที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ส่วนทางคดีความตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าต้องเอาผิดทั้งคู่ค่ะ
ต้องเอาผิดทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายรถกระบะแล้วก็ฝ่ายแก๊งวัยรุ่นด้วยต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่